คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อย
ครับเรื่องของสายเคเบิ้ลที่ห้อยลงมาอ่าแล้วก็เป็นอันตรายกับประชาชน
เหตุการณ์นี้ค่ะมีแม่ลูกสามคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์กันมา
ไปเจอสายเคเบิ้ลที่ห้อยอยู่โอ้โหแล้วไปชนเขาเนี่ย
มันเหมือนกับมาพาดแขนพาดตัวครับรถล้มกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วเกือบโดนสิบล้อชนนะคุณผู้ชมแต่โชคดีนะ
พลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นไปโบกรถสิบล้อเอาไว้ก่อนนะคะ
เคเบิ้ลที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะคะคือจะมีสายอยู่แบบนี้ค่ะ
พาดไปพาดมานะคะแล้วมันจะมีสายเส้นหนึ่งที่ห้อยลงมา
ลูกชายก็มีบาดแผลถลอกที่แขนขวาและขาขวา ลูกสาวบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะเพราะว่า ครับ

ก่อนรถสิบล้อเนี่ยเบรกแบบระยะกระชั้นชิดมากโชคดีไม่ทับอะค่ะนี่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

ชีวิตก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแก้ไขหน่อยเพราะมัน
อันตรายมากครับชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหนไม่รู้
เส้นไหนเป็นสายไฟไม่รู้เส้นไหนเป็นสายเคเบิ้ลจะไปหยิบไปจับ
ตัดเองมันไม่ได้ไงคะ ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปครับ
ดูแลล่าสุดเนี่ยตำรวจสพละแมบอกว่ารู้แล้วนะคะว่าสายเคเบิ้ลที่
ห้อยลงมาเป็นของหน่วยงานไหนครับก็อยู่ระหว่างการเรียกหน่วยงานนั้น
มาตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขให้ด้วย แต่ก็ดีแล้วนะฮะชาวบ้านอย่าไปตัด
เองนะฮะ สายไฟแรงสูงขึ้นมานี่ยุ่งนะ เจ้าของสายเนี่ย ใช่ จริงค่ะ
คุณต้องไปดูแลตลอดนะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาบอกแล้ว
เป็นเสาของเขาก็จริงเนี่ยแต่คุณเอาเสาเอาสายแล้วมาพาดเนี่ย
คุณต้องมาดูแลตลอดไม่ให้ตกหล่นลงมา จริงไม่งั้นจะอันตรายกับคนอื่นนะคะ